ที่นครราชศรีมาเขาบอกว่ามีต้นชาติแปลก
เออเป็นต้นชาติเขาบอกว่าปกติ
เอ๊ะเอาไม่ไม่จับตาดูแล้วเหรอดิฉันกำลังตั้งใจอ่านเลยค่ะ

ได้ค่ะลองดูจับหูดูนะคะจับหูฟังนะคะ
อ้าวทีนี้เขาบอกเออ เอ๊ะฉันงงกับคุณมากเลยค่ะ

ไปดูพร้อมกันนะต้นชาติปกติใบเขาจะออกปลายต้นยอดต้นนู้น
แต่ต้นนี้เอ้ามาอยู่กลางต้นยังไง

นั่นแหละนี่แหละเขาบอกว่าเป็นของแปลกค่ะ
อยู่ที่ตำบลจรเข้หินอำเภอคอนบุรี
เขาบอกว่ามันแปลกแบบนี้เขาเลยเอาเครื่องเส้นไหว้
เอาอาหารข้าวหวานเอาดอกไม้ไปจุดทูปขอโชคขอลาบกันเลย

ที่แปลกเนี่ยคุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันไหม

สิ่งที่มันยื่นออกมากลางลำต้นนี่แล้วโค้งลงด้านล่างเนี่ย

ฮะ คล้ายกับงูเหรอ งู อะงู

มันเป็นยังไงมันไม่เหมือนงู งู อะ
งูเหมือนงวง คุณว่างูก็งู
เออ ผมก็คิดอีกแบบแต่ผมไม่กล้าพูดออกมา เอา
เอาหลายคนบางคนอาจจะคิดเหมือนคุณก็ได้บอกว่า
ลักษณะคล้ายผู้ชายยืนโชว์อะไรสักอย่าง
เออนั่นแหละ

ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีพ่อค้าขายหอยในพื้นที่อำเภอเสริงสาง
ขอโชคลาภและถูกรางวัลที่หนึ่ง

คะพกผ้าสามสีมาด้วยเลยพกทูบมาด้วยเลยแล้วชาวบ้านบอก
ว่ามาแล้วเนี่ยเจออะไรบางอย่าง
ลักษณะคล้ายตัวเลข
ทั้งเจอทั้งในทูบและภายในต้นชาติ
เพราะว่าเขาต้องเอาแป้งมาถูเอาอะไรมาถูเนี่ยนะ
เลขมันตรงกันเลยเขาว่าพูดไม่ได้จริง

เอาจริงนะเห็นอะไรแบบนี้ก็ไม่กล้าพูดนะ
หมายถึงว่าไอ้ที่ยื่นออกมาน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันจะพูดอธิบายยังไง
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะแล้วคุณผู้ชมช่วยบอกหน่อยว่าคุณคิดเห็นประการใด
เพราะว่าอย่างที่เราคิดเนี่ยอย่างที่เราแบบว่าดูแล้วรู้สึกว่ามันใช่เนี่ย อืม

ก็เรื่องแบบนี้มันพูดกันลำบากแต่ว่ามองก็เข้าใจ
เออบางคนบอกว่าเหมือนสิ่งนั้นบางคนบอกว่าเหมือนสิ่งนี้

มุมขวาล่างไม่ใช่มุมขวาล่างสิ

ได้แค่สองไปก็พอแล้ว

ชัดเลยว่าข้าวต้มมัดมีถั่วดำอยู่ห้าเม็ด

สบายใจเลยอ่านข่าวนี้